ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง

สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้านะคะ

เนื่องจากที่ท่านรองศิวราเขาพูดออกมาแล้วไงว่า

จะเป็นใครเขาไม่สนถ้าเกี่ยวเขาต้องจับ

เรียกว่าเป็นไฟไม่ฟาง
แล้วก็ดับลงไป นะฮะ บางคนใช้คำว่าปาหี
แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยก็ต้องให้เครดิตท่านพลตำรวจเอกศรีวราหน่อย
เพราะว่าท่านบอกว่าจะขอสารออกหมายจับแปดคนที่เกี่ยวข้องกับวิคโตเรีย
ก็คือทางตำรวจเนี่ยก็จะเรียกว่าจะประสานกับสรรพากรตรวจสอบเส้นทางการเงิน
เครือข่ายของเจ้าของวิคโตเรียซีเข็ด
นะยังดีนะว่าไม่ใช่ ขึ้นไปถึงเจ้าของ

เมื่อเจ้าของสั่งให้กองบัญชาการตำรวจนครบาน
ตรวจคนเข้าเมืองท่องเที่ยวตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะ
ส่วนสำนักข่าวอิสลาสำนักข่าวอิสลาในท่าทางเขาลึกนะ
ส่วนใหญ่ข่าวเขาจะละเอียดลึก

คือใครก็รู้นะทำไมอิสลาเขาเพิ่งรู้

มันมีคำว่าที่นั่นสีแปลกจัง
จริงว่ามันชื่อผมมันขายได้มึง
นะแต่เขาเพิ่งรู้เหรอเขาน่าจะรู้มานานแล้วนะเพราะเขาต้องลึกไม่เฉย

เอาอย่างนี้คุณมิ้นคุณมิ้นคงกับท่านผู้ชมคงอยากรู้

อยากรู้ว่ามันเริ่มจากอะไรทำไมต้องมีอะคุณผู้ชม
ต้องไปอาบน้ำนอกบ้านเหรอที่บ้านน้ำหมดเหรอ
ไม่ใช่นอกจากธุรกิจเนี่ยต้องเล่าถึงประวัตินะ
เรื่องนี้มันมีอายุมากกว่าคุณมิ้นนานเลย
คุณมิ้นยังไม่เกิดเลยนะ
ประมาณปี สองพันห้าร้อย กว่านะประมาณสัก
บริเวณนี้เกิดเหตุการณ์อะไรครับ
กำลังสิ้นสงครามเวียดนาม

งครามเวียดนามกำลังเดิมเนินต่อไปเนี่ย
มาตั้งฐานทัพที่อุตภัวตาคลี

เป็นการตั้งเครื่องบินไปทิ้งระเบิดที่เวียดนาม

กับพวกที่เซอร์วิสต่างเหล่านี้เนี่ย
ก็เกิดความเหงาเปล่าเปลี่ยวเพราะว่าอยู่ห่างจากบ้าน
ก็เกิดขึ้นจุดแรกในกรุงเทพก็คือพัดพงศ์

ต่อมาในบริเวณเพชรชบุรี
ถนนเพชรบุรีตอนนั้นเขาเรียกว่าเพชรบุรีตัดใหม่
เพราะว่าอะไรตัดใหม่เพราะว่ามันต่อเชื่อมมาจากประตูน้ำ
เป็นเพชรบุรีก็มีสถานอาบอบนวดเนี่ยเล็กนะฮะ
ห้องไม่เยอะหรอกครับ ห้าสิบหกสิบ ห้อง

นั่นคือที่แรกเลยครับ ครับ ที่แรก
ต่อมาเมื่อมีทหารมาก็ไม่ใช้บริการ
ก็เกิดคนคนหนึ่งแหละครับที่ในยุคก่อนเขาเรียกว่าเสียเม้ง
เสียเม้ง เสียเม้งนะฮะ
เสียเม้งเนี่ยได้เปิดสถานอาบอบนวดเนี่ยค่อนข้างจะหลายที่
โดยมีการร่วมมือเป็นหุ้นกับในปัจจุบันเนี่ยถ้าผมพูดไปเนี่ย
ท่านผู้ชมก็คงรู้จักนะฮะเป็นเจ้าของศูนย์การค้าใหญ่แล้วครับ
นั่นคือลูกสาวของคนหนึ่งที่หุ้นกับเสียเม้ง
ผมไม่ต้องบอกชื่อนะฮะเสียเม้งหุ้นกับคนนี้นะ
ในการเปิดอาบอบนวดแถวเพชรบุรีซึ่งแน่นอนครับ
สมัยก่อนอาบอบนวดแถวเพชรบุรีเนี่ยเฟื่องฟูนะ
มีที่ไหนบ้างล่ะผมไล่มาได้เลย
ตั้งแต่ลิเวียล่าบีวา ยังอยู่เลยทุกวันนี้
มีที่บางที่ก็ล่มสลายไปตามการเวลาบางที่ก็ยังอยู่
เมรีบีวาฮูหยิน
คุณมิ้นก็คงไม่รู้จักแต่ถ้าคนรุ่นเดียวกับผมนี่จะรู้จักกันดี
โรงแรมเบอร์เบอร์คืออะไรครับเบอร์หก
เก้าเก้าสี่สี่ อ่า เคยเห็น
โรงแรมต่างเหล่านี้ก็คือโรงแรมที่แฝงไว้ด้วย

ซึ่งเป็นโรงแรมที่อยู่มากในบริเวณวิสุทธิกษัตริย์

ทีนี้คนเนี่ยก็จะไปวิสุทธิกษัตริย์ในสมัยก่อน
ต่อมามีการพัฒนาจากวิสุทธิกษัตริย์ก็มาตั้งกลุ่มนะ
แถบแถวถนนเพชรบุรี
ชื่อนี้ท่านคงคุ้นเคยชื่อโมนาลิซ่า

โมนาลิซ่าก็เป็นกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่มาจากวิสุทธิกษัตริย์
ตั้งเป็นสถานบริการอาบอบนวด
เฟื่องฟูมากขนาดเรียกว่าขับรถไปร้อยเมตร
บุรีจะต้องมีอาบอบนวดหนึ่งที่อาบอบนวดหนึ่งที่

ตั้งแต่ถนนมักกะสัน

มักกะสันไปยันคลองตันถนนเพชรบุรีนี้เต็มไปด้วยอาบอบนวด
หรือในสมัยก่อนเขาเรียกว่าถนนโลกี
หลังจากยุคนั้นก็เข้าสู่ยุคถนนรัชดาพิเศษ
บุรีไม่ไกลจากถนนรัชดาพิเศษ
ถนนรัชดาพิเศษมีความเจริญเติบโตมากครับท่านผู้ชมครับ

ซึ่งผมนั้นเอาไปเปิดโดนที่แรกก็คือสถานบริการอาบอบนวด

เอ็มมานูเอลเป็นชื่อของผู้หญิง
ท่านผู้ชมคงจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันต้องตั้งชื่อผู้หญิงทั้งนั้นเลย
อูหินบีวาแนนซี่เมลี
หรือแม้กระทั่งโมนาลิซ่าหรือแม้กระทั่งวิคโตเรียเอ็มมานูเอล
หรือไม่ก็ตั้งชื่อเกี่ยวกับน้ำเช่นเจ้าพญา ฟอรีด้า
นะฮะ ชื่อต่างเหล่านี้มันเป็นเคล็ดครับท่านผู้ชม
นะฮะและที่หน้าสถานบริการอาบอบนวด
มักจะมีน้ำผู้หรือไม่ก็น้ำตก

เพราะว่ามันเป็นเคล็ดที่ถือว่าโอ้ใส่ชื่อผู้หญิงเนี่ย
คนจะมาเที่ยวเยอะเพราะชื่อมันเชิญชวน
แต่ถ้าไปใส่ชื่อผู้ชายเนี่ยมันแย่

มีคนชื่อซีซ่าซีซ่าเป็นชื่อผู้ชาย
พอเข้าไปขอบอกว่าแขกเข้าไปเที่ยววันแรกนี่หัวใจวายตาย
นะฮะก็เลยไม่มีใครตั้งกล้าชื่อผู้ชาย
ดังนั้นสถานบริการอาบอบนวดในยุคนั้น
ก็เกิดเติบโตขึ้นจนกระทั่งมาที่รัชดา
เติบโตจนถึงยุคปัจจุบันนี้
นี่ผมเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเกี่ยวกับประวัติสักนิดหน่อย
เป็นเกล็ดเล็กน้อยจากผม
ทีนี้เราจะเจาะจงไปตรงที่ไหนครับคุณมิ้นครับ

เฟฟที่ตำรวจเปิดเมื่อวาน
อ่าใช่ และเข้าไปเจอนะ
สิ่งที่เจอเนี่ยเป็นอะไรครับคุณมิ้นถ้าดูจากรูปเนี่ย
ก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นซองแบบนี้
ซองแบบนี้ และก็มีการรัด ซองเนี่ยมีเป็นสองสามร้อยเลย เดี๋ยว

จำลองจำลองให้ดูนะฮะว่าที่ตำรวจเจอในเซฟเนี่ย
คุณมิ้นและท่านผู้ชมผมพูดไปก็จะช็อก
ว่านั่นคือหลักฐานเด็ดของกระบวนการค้ามนุษย์ครับ

เป็นซองแบบนี้ใช่ไหมเพราะมันคุ้นเคยกับผม

เพราะอาบอบนวดยุคผมกับยุคนี้ต่างกันครับ

คุณผู้ชมห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนเลยนะคะ สักครู่เดียวค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ ไม่หวน ชูวิทย์ตีแสก

ผมมีวิคโตเรียเอมานิวเอลฮอนโนลูลู
โคปาคาบาน่าบาบาล่าไฮคลาส

มีคนทำงานกับผมอยู่หลายพันคน

มีจำนวนห้องนวดเป็นพันห้อง

ใน ไม่รู้ตัวด้วยเหรอ โดยที่ไม่รู้ตัว โดยที่ไม่รู้ตัวด้วย
ครับก็ถ้าคนไม่รู้เนี่ย
เพชรมีค่าไปไว้ที่ลิงลิงจะรู้หรือ

ดังนั้นเปิดก็เปิดเซฟมาเห็นมีเงินเป็นปึ้ง

ตรงนี้มีกระบวนการแตกต่างในระหว่างที่ผมทำกับในยุคนี้
ยุคที่สมัยผมทำเนี่ยเป็นเด็กอิสระ
คำว่าอิสระอายุสิบแปดขึ้นไปเขามาสมัครงานเป็นคนไทย

ถูกไหมครับเมื่อเขาไปขึ้นไปบริการ
เขาก็กลับลงมาได้เงินสดต่อรอบที่เคาน์เตอร์แคชเชียร์

ตอนนั้นเลยไม่ได้มารับหลังเลิกงานหรือรายเดือนไม่ใช่
บางคนอาจจะรับหลังเลิกงานได้มันก็เหมือนกันไม่กี่ชั่วโมง

แต่กระบวนการนี้ไม่มีอีกต่อไป
นะ ไม่มีแล้วฮะเพราะว่าอะไรฮะ ไม่มีแล้วเหรอคะ
เพราะเป็นเด็กอิสระปัจจุบันนี้
คุณคิดว่าเมียนมาร์มาสมัครงานเองเหรอ?
ไม่ได้ไม่ได้เข้าประเทศก็ลำบากแล้ว
คุณคิดว่าลาวมาสมัครกันเองเหรอ

เมียนมาร์แปดสิบเก้าสิบคนที่นาตาลีก็ดีที่วิคโตเรีย

จะถูกบังคับมาจะถูกเหมามา

ก็ถูกบังคับให้รับงาน
เพราะเขาบอกว่าจะต้องได้วันละสามรอบ
เมื่อไม่ได้รับเงินแต่ถูกบันทึกเป็นรอบ

กับวิคโตเรียทุกเจ็ดวัน
ใส่ซองซองที่เจอในเซฟนี่ไง
นี่คือเงิน ที่จะให้เอเย่น เอเย่น
ให้เอเย่น เอเย่นก็จะเอาเด็ก
เด็กทำงานก็จะส่งเงินให้เอเย่น
เอเย่นก็จะรับมาจากวิคโตเรีย
ความหมายก็คือเด็กทั้งหมดนั้นน่ะ
ไม่ได้ล้วนมาทำงานโดยสมัครใจ
กับหลักฐานที่เจอในเซฟ

ถ้าเป็นเด็กอิสระเขาจะเก็บเงินไว้ทำไมล่ะครับ
เขาก็ต้องให้เลยใช่ไหม เขาก็ต้องให้เลย
การเก็บเงินไว้ก็เพราะมีกระบวนการของ เอเย่น
สมมุติว่าเอเย่มคนนี้ชื่อบอย

ปรากฏว่าบอยเนี่ยเอาเด็กพม่ามาเนี่ยยี่สิบคน

วันนี้ทำงานได้กี่รอบในวันนี้วันที่เท่าไหร่
สมมุติวันที่สิบหกเดือนหนึ่ง ยี่สิบรอบ
วันนี้ทำงานได้ทั้งหมดเนี่ยสี่สิบห้ารอบ

รอบผมก็คูณเข้าไป

กับจำนวนการให้บริการ
นี่คุณชุวิตแจกแจงราคาแบบนี้นี่ราคามาตรฐานเลยใช่ไหมคะ?
ราคาของที่วิคโตเรียล่ะครับก็คือว่าถ้าเด็ก
รหัสธรรมดาก็ราคา๑แปดร้อยบาท
ราคาเหมาหนึ่งชั่วโมงครึ่งต่อรอบค่าเด็ก
ถ้าแขกจ่ายเป็นเงินสดได้ หนึ่งพัน
ถ้าแขกจ่ายเป็นบัตรเครดิตถูกหัก แปดสิบ บาท เหลือ เก้าร้อยยี่สิบ บาท
และถ้าค่าห้องเขาก็จะได้แปดร้อยนี่คือวิคโตเรียได้
ทีนี้ผมอธิบายให้ท่านผู้ชมฟัง

เดี๋ยวมันจะไปแมทกับตัวเลขที่เขาเขียนว่าเป็นค่ารับรองร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็ยี่สิบคนอาจจะมีเด็กหน้าตาแม่นี่มันพื้น

ธรรมดาก็คือ เขาเรียกว่าเด็กแครอท
คือสั้นเตี้ยไม่ได้เรื่องนะ
เอาไปขายในราคา หนึ่งพันแปดร้อย
บาท พันแปดร้อยได้เก้าร้อยยี่สิบต่อรอบใช่ไหมอ่า

เบอร์หนึ่งแปดศูนย์เบอร์สามสิบสองเบอร์ห้าสิบนะฮะ
อันนี้ทำได้กี่รอบได้สามรอบ
อันนี้ได้สี่รอบอันนี้ได้สามรอบ
ก็คูณมานะ
จำนวนเงินก็จะถูกระบุไว้
ว่านายบอยเนี่ยมีเจ็ดคนยกตัวอย่าง
ดังนั้นเงินก้อนนี้ก็จะเป็นเงินเก็บไว้

ซึ่งเจ็ดวันครบก็จะมารับ
นายบอยจะเป็นคนมารับ เงิน ตำรวจบุกเข้าไปในวันศุกร์
ในวันศุกร์เป็นวันประชุมพอดี
โมงกว่าปรากฏว่าจับเด็กได้ร้อยกว่าคน
ไปบุกจับมีเด็กร้อยกว่าคนซึ่งมีเยอะมาก
การที่มีเด็กร้อยกว่าคนในปัจจุบันเนี่ยคุณดูแล้วกันว่า

ก็เพราะว่าเงินนี้มันมหาศาล

ท่านผู้ชมบางท่านที่ไม่ได้อยู่ในวงการอาจจะไม่เข้าใจ
แต่ผมจะพยายามจะอธิบาย

จะมีตัวเลขเพื่อเชื่อถือได้

แล้วก็กรมการปกครองบุกเข้าไป
แล้วไปเจอโพยอันนี้ที่เขียนว่า
รายงานรับรองค่านวด ร้อยเปอร์เซ็นต์
ที่เขาเขียนว่าวีหนึ่งรอบ
เขาเขียนว่ารับรอง๑๐๗๐บาท
วี พันเจ็ดสิบบาทนะถ้าเป็นธรรมดา อ๋อเป๊ะเลย
ธรรมดาที่เขาว่าสวธุรการขึ้น
ได้รับเก้าร้อยยี่สิบบาทนะฮะ
เขารับรอง๑๓๕๐บาท
อันนี้คารับรองหมายความว่ารับรองค่าเด็ก

กับเจ้าหน้าที่ที่มาเที่ยว
โดยจ่ายในราคาบัตรเครดิต

แต่ถ้าลูกค้าทั่วไปเขาเหมาชั่วโมงครึ่ง
คุณมิ้นคงถามต่อไปว่าชั่วโมงครึ่งทำอะไรกัน
ในชั่วโมงครึ่งในชั่วโมงครึ่งเนี่ย
ในสถานบริการอาบอบนวดเนี่ยแตกต่างกับในยุคก่อน
ซึ่งเข้าไปต่อลองเข้าไปพูดคุยกัน
ถ้าถูกคอก็ให้กันด้วยเสน่หา
แต่ปัจจุบันมันเหมาเบ็ดเสร็จ
คำว่าเหมาเบ็ดเสร็จหมายถึงรวมทั้งเซ็กด้วย

ถ้าอย่างนี้คุณมิ้นว่าค้าบริการทางเพศไหม

ถ้าค้าประเวณีราคาเหมาเนี่ย๑แปดร้อยบาท
คือราคามีเด็กด้วยมีค่าห้องด้วยถูกไหม
มีการแบ่งกันถ้าเบอร์ธรรมดาราคา หนึ่งพันแปดร้อย
ถ้าสวยหน่อยเป็นวี สองพัน

ถ้าเกิดเป็นเด็กต่ำกว่า๑๘

ผ่านนายบอยยกตัวอย่าง
ที่ตำรวจเจอเป็นปึ้งนี้คือเอเย่น
ซึ่งจะมารับเงิน คือเอเย่นก็มีเยอะมากขนาดนั้นเลยเหรอคุณชุวิต
คือในภาพที่เห็นเนี่ยซองมันแน่นไปหมดเลยนะ
มิ้นเข้าใจกระบวนการผลิตไหม?
เวลาที่โรงงานเขาต้องการของเนี่ย
เขาก็ต้องมีหยี่ปั๊วซาปั๊วเวลาปล่อยของออกไป

ซอสแต่ละซอสก็ไปหาวัตถุดิบมาแล้วเอามาส่งโรงงาน
กระบวนการค้ามนุษย์นี่เช่นเดียวกันครับ

อุตสาหกรรมนี้ก็อาจจะไปหาที่พม่า
เพราะว่าไทยแหมมันหายากแล้ว
เพราะเด็กทุกวันนี้เข้าไปเป็นไซส์ไลน์หมด

ซึ่งกระบวนการนี้ถูกบังคับเด็กให้มาทำงาน

เอารถมารับมาส่งแล้วก็ไปเก็บไว้ในบ้าน

เด็กจะไม่ได้สัมผัสเงินเลย
เงินต่างจะถูกรวบรวมเป็นมัดไว้
แล้วแต่สังกัดของเด็กเอเย่นในแต่ละคน

ส่วนเด็กถูกเหมามาตั้งแต่ต้นทางแล้ว

หมื่นนะเอาเด็กคนนี้มาอ่า

อันนี้ไปสามหมื่นพอ

ซึ่งมีการค้ามนุษย์กันอย่างชัดเจนที่สุด
คือนี่คือหลักฐานมันจบแล้วไหมคะอย่างนี้หลักฐานมันก็สาวได้หมดแล้วเนี่ย
เพราะรายชื่อก็มีก็ไปตามเก็บมาให้หมด
อย่างนั้นเนี่ยคือทางตำรวจเนี่ยถึงออกหมายจับ
แต่การออกหมายจับไม่ได้จบฮะเพราะเบื้องหลังของคนที่อยู่และเป็นนายทุนใหญ่เนี่ย
ไม่ใช่ที่เป็นนอมินี
การเป็นนอมินีเนี่ยก็หมายความว่ายังไงครับคุณมิ้นครับ
หมายความว่าผมจะเอาชื่อผมเรื่องอะไร
ที่คุณชูวิทย์บอกเอาชื่อเด็กรับรถ
อย่างที่สำนักข่าวบางสำนักข่าวเนี่ยดูตามผมนะฮะ
ดูถามผมก็จะเห็นไว้ว่านี่คือนอมินีแน่นอน ค่ะ
ในกรณีที่ประกอบกิจการเนี่ยสมัยก่อนมันหน้าผม

ใครจะเอาหน้าของเจ้าของไปใส่ในใบอนุญาต
เพราะว่าการใส่ใบอนุญาตเนี่ยมันมีตามกฎหมายนะฮะ
หจกอมรินก็คือตัวแทนนอมินี
ซึ่งมีตามใบอนุญาตซึ่งผมจะเอา
ชื่ออะไรนะสะสิทรมาใส่ได้ไหม
ส่วนตัวจริงเรื่องอะไรจะไปใส่
ถูกไหมเพราะกฎหมายการค้ามนุษย์ในปัจจุบันเนี่ยรุนแรง
ถ้าเป็นนิติบุคคลเขาลงโทษตั้งหกถึงสิบสองปี
ดังนั้นก็มีทั้งตัวการตัวสนับสนุน
ตัวการก็จะกลายเป็นคนนี้แหละครับ
เสียแขกก็จะเป็นคนนี้แหละครับตัวการ

ส่วนตัวสนับสนุนก็กลายเป็นคนเที่ยวไง เห็นไหมล่ะ

ไม่สนับสนุนมันจะเกิดขึ้นได้ไหมล่ะครับ
ถูกไหมครับดังนั้นเดี๋ยวต้องติดตามต่อ

กลับมาติดตามต่อเรื่องนี้นี่เอกสารมาเยอะมาก

ชูวิทย์ตีแสกหน้า ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวน
ชูวิทย์ตีแสกหน้า

ไม่ใช่อันนี้แต่จะเป็นลักษณะคล้ายกัน

มีการแม็กซ์และมีการเขียนเบอร์ไว้

คือชื่อเอเย่นที่แยกกันใช่ไหมคะ ล้วนแต่เป็นชื่อเอ

เอเย่นคนหนึ่งอาจจะเหมาเด็กมาห้าคน

ผมมีเด็กห้าคนสิบคนมาส่งให้นะ

เดี๋ยวเด็กได้เงินเนี่ยแล้วจะเสียคน

แล้วก็รอเจ็ดวันก็นัดหมาย
รวบรวมยอดว่าเด็กคนนี้ทำงานได้เท่าไหร่

ก็จะรวบรวมแบบที่ผมรวบรวมนี่แหละครับ
และก็ให้เอเย่นรับไป
เมื่อเอเย่นรับไปก็จะไปบริหารจัดการ
เด็กของตัวเองนี่คือ
ถ้าผมพูดอย่างนั้นเนี่ยคุณมิ้นอาจ

สมัครใจมาทำงานอายุเกิน๑๘

เจอกันสองคนข้างในเขาบอกเข้ามาทำไม

เขาคุยกันเขาเสน่หากัน

การให้กันเนี่ยเขาเผลอพังใจไป
ทางผู้ชายก็ให้ด้วยความเสน่หา

หรือมีหรือไม่มีคุณมิ้นครับ

ในขณะที่วิคโตเรียอยู่ในซอกในหลืบ

หาของยากเขาก็ต้องเอาล่ะครับ
ที่วิคโตเรียเนี่ยรูปแบบของธุรกิจ

เมื่อปีก่อนนู้นเนี่ยนะเมื่อปีก่อนนู้น

เมื่อผมเปรียบเทียบคดีกันระหว่างนาตาลีกับวิคโตเรีย
จะมีลักษณะคล้ายคลึงกันแทบทั้งหมด

วิคโตเรียถูกจับปีหกหนึ่งเมื่อกี้กี่วันนี้

เป็นส่วนมากคนไทยอยู่นิดเดียวเอง
พฤติการค้าประเวณีเด็ก

วิคโตเรียต่ำกว่าสิบห้าหนัก ขึ้นไปอีก อา

มีเชียร์แขกพวกเด็กห้าหกคน

ในสมัยของนาตาลี
นาตาลีเนี่ยเขียนไว้อย่างนี้ชัดเลยนะ

จ่ายทนายไหนจ่ายดาบไหน

แบบเดียวกับของที่วิคโตเรีย

ว่าอย่างนี้จะจับได้ไหมมันจับไม่ได้หรอกครับ
เพราะคดีของนาตาลีเนี่ยตำรวจหลุดหมด

ของวิคโตเรียเนี่ยเขียนอย่างนี้หลุดไหม

ในยุคผมถ้ามีการรับรองเนี่ย

ของคนที่มาใช้บริการเจ้าหน้าที่รัฐ

ผมจะบังคับเซ็นเพราะผมไม่รู้ว่ามาใช้จริงหรือเปล่า
ทีนี้ถามว่าการกระทำการเป็นเครือข่ายไหม
เครือข่ายชัดเจนครับเพราะอะไร

ที่นี่แขกเยอะเอาแขกมาที่นี่เด็กไปที่นี่

จนกระทั่งบุคคลคนนี้

มีเงินมหาศาลขนาดที่ว่า

บริษัทบริษัทหนึ่งซึ่งเป็นบริษัทมหาชน

พระองค์นึงเนี่ยห้าล้านสิบล้านยี่สิบล้านเนี่ย

ตำรวจนะสิครับถามว่าตำรวจชอบยังไง
ก็เขาชอบเนี่ยเพราะว่าองค์นึงเนี่ย
ดีกว่าไปพกไว้ห้าล้านสิบล้าน

ชอบดังนั้นจึงมีความสนิทสนม

ก็ผมก็คงจะไม่บอกชื่อนะฮะ
แต่ในวงการเนี่ยตำรวจต้องรู้จักดีเลยครับ

ที่พระโค้งพระเครื่องและอย่างนี้ในวงการ
พระเครื่องไม่ไม่เต็มไปด้วยเลยเหรอคะ?

พระเครื่ององค์นึงเนี่ย มูลค่ามหาศาล
มูลค่ามหาศาลองค์นึงเนี่ย

มีคนซื้อเพราะว่าซื้อไว้เก็บ

ในวงการพระเครื่องอันดับหนึ่ง
อันดับสองไม่เกินสาม

ใครก็รู้ทั้งนั้นแล้วว่าเป็นเจ้าของ

ตัวผมเป็นเจ้าของถ้าผมแต่งตั้ง

อนุญาตใบนี้คนก็รู้อีกแล้วครับ

เขารู้กันหมดว่าใครเป็นเจ้าของ

คุณมิ้นครับท่านผู้ชมครับก็ต้องแล้วแต่

หรือแม้กรมการปกครองว่าจะเอาจริง

แค่ไฟไหม้ฟางเท่านั้นครับ
ไม่เรียกว่าค้ามนุษย์ก็ไม่รู้จะเรียกอะไรแล้วนะคะ